เหตุการณ์นะคะเป็นการปะทะคารมกันอย่างดุเดือด
ระหว่างคนขับรถกระบะส่งของ
กับตำรวจนะคะหลังจากที่ตำรวจเนี่ย
ขอตรวจค้นรถกระบะคันนี้
แต่เขาบอกว่าก่อนจะตรวจค้น

แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยนะคะแสดงอาการฮึดฮัดค่ะไม่พอใจนะคะ

ไม่ไปที่ด่านเพราะว่าถ้าถ้าเออ เพราะผมเนี่ยประชาชนคุณมาถ้าคุณไปลงไม่ดีผมจะได้ฟ้องถูกว่าคุณ อ้าว ผมก็จะถ่ายไว้ถ้าจะตรวจก็ตรวจไปเลยจะถ่ายไว้ดิถ้าตรวจตรวจเลย ถ้าถ้าตรวจตรวจเลยนะ ด่านไม่ด่านไม่เกี่ยวผมไปทางนี้ผมไม่ได้ไปไหน
อืม เนี่ยปะทะกันปะทะคารมกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่เขตน้องแขม
เป็นพื้นที่ของสนหนองค้างพลูนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเพราะเขา

ติดต่อไปยังคนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ
เป็นเจ้าของคลิปชื่อว่านายอภิชาติศรีลาเพชร
เล่าบอกว่าเนี่ยเป็นช่วงสำคัญของคลิปด้วยนะ
ก็คือตำรวจลักษณะเหมือนจะหยิบปืนขึ้นมาข่มขู่
ในช่วงที่เขาขอถ่ายภาพเอาไว้เนี่ยนะคะ
ส่วนต้นเรื่องเนี่ยเขาบอกเมื่อวานนี้เขากับลูกน้องขับรถ
รถกระบะคันนี้สีขาวเนี่ยไปส่งของในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบ
ขับรถสวนกับรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจสายตรวจสองนาย
ซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปนี้นะจากนั้นสวนเฉยนะ
เขาขับจากซอยหนึ่งร้อยสิบมาที่หนึ่งร้อยสิบสี่แยกห้า
รถจักรยานยนต์ของตำรวจที่ขับสวนกันเนี่ย
ขับตามมาแล้วก็มาปาดหน้าหลังจากปาดหน้า
ถามว่าคุณตำรวจมีอะไรครับผมคุณตำรวจบอกว่า
ขอตรวจค้นภายในรถหน่อยครับขอตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
คนขับรถกระบะบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ละกันคุณตำรวจ
ถ้าคุณตำรวจอยากตรวจผมขออนุญาต
เอามือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยได้ไหม
ว่าจะไม่ถูกยัดยาเพราะตรงนี้มันเป็นกลางซอย
มันไม่ใช่ด่านเดี๋ยวถ้าคุณยัดยาผมขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเท่านั้นแหละค่ะ
โวยวายเสียงดังเลยแล้วก็พยายามจะเข้าไปตรวจค้นในรถให้ได้
และในช่วงเวลาหนึ่งตำรวจเอามือจับที่อาวุธประจำกาย
ดึงออกมาลักษณะเขาบอกเหมือนจะมาข่มขู่
คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาตั้งข้อสังเกต ว่า ทำไมคุณ ตำรวจ จะต้องโมโห อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ เออ ส่ง
ทำไมจะต้องทะเลาะกับผมและทำไมจะต้องทำลักษณะดึงปืนมาข่มครู
เพราะผมยินดีจะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ฟังเสียงเจ้าของคลิปค่ะ
ที่เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อยากตรวจตรวจไปอย่างนี้
แล้วชักปืนเพื่อนี่แหละ ก็จุดนี้แหละ
แล้วก็คำพูดที่ผมมันถ่ายไม่ได้โทรศัพท์หลุดคือแรงมาก
เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวพูดอย่างนี้ก็หันหลังออกไป
ตอนนี้นะคะตำรวจทั้งสองนายที่ปรากฏในคลิป
อยู่ระหว่างถูกต้นสังกัดตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
วันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐเปิดประเด็นนี้ไว้ก่อนนะคะ

ตามความคืบหน้าได้ในคืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ